หนุ่มหัวร้อนที่ก่อเหตุไม่พอใจรถกู้ชีพในภูเก็ตที่บีบแร่เตือนขณะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ตามไปใช้ขวานกระหน่ำฟันจนกระจกรถพังเสียหาย
ล่าสุดถูกตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับแล้วก็สารภาพว่าทำไปเพราะโมโหที่ถูกบีบแตร่ใส่

นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่นายเดชนรงค์ส่งแสง
อาสาสมัครหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ถูกวัยรุ่นสองคนใช้ขวานทุบกระจกรถกู้ชีพจนแตก

เพราะขี่จากเลนซ้ายจะแซงรถกระบะสีแดง
เกือบจะชนด้านซ้ายของรถพยาบาล

ได้ใช้ของแข็งคว่างใส่กระจกหลังรถพยาบาล
รถมอเตอร์ไซค์ยังขับตามมาหาเรื่องไม่หยุด
นายเดชนรงค์ทั้งเบิ้ลเครื่องคู
เบียดรถมอเตอร์ไซค์เพื่อให้กลัวก็แล้ว
แต่ยังขับไล่ตามใช้ขวานฟันกระจกหลังรถ
และกระจกด้านข้างมีบางช่วงชี้หน้าถือมีดขู่
สุดท้ายขับไปเรื่อยมีตำรวจจราจรอยู่ด้านหน้า
วัยรุ่นสองคนจึงเลี้ยวรถกลับ

เพราะกลัวว่าช่วงนี้ฝนตกน้ำจะสาดเข้าไปในรถ
ทำให้อุปกรณ์ได้รับความเสียหาย
ร็จเนี่ยจะทำร้ายเราแต่ตอนแรกนะคือที่ไม่ไม่กลัวก็คือคิดว่าตอนเขาคว่างเสร็จเนี่ยคือมันน่าจะจบ มันน่าจะจบแต่พอเห็นเขาเงื้อเขาเงื้อเหล็กที่จะแทงกระจกอะผมก็รู้สึกกลัวแล้วเพราะคือคิดว่าเขาน่าจะคือกะเอาผมตายแน่แล้วยิ่งมาเห็นตอน
หลังที่เขาถือขวานผมก็กลัวผมก็พยายามขับรถได้เร็วขึ้นเพื่อหนีแต่ตอนแรกที่หนีเร็วไม่ได้เนื่องจากว่าข้างหน้ารถติดผมก็กลัวว่าถ้าผมหนีเร็วผมไปเฉียวไปชนรถคันอื่นเขาคนอื่นเขาก็
ซึ่งตอนนี้เป็นรถพยาบาลที่ที่ดีที่สุดในภูเก็ตแล้วครับสองล้านห้าแสน
แล้วมาเจอวัยรุ่นที่ไม่เคยทำอะไรมาทำร้าย

ล่าสุดตำรวจสามารถควบคุมตัวสองวัยรุ่น
ได้ที่บ้านเช่าในตะบนวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
นั่นก็คือนายสากิฟยอมใหญ่อายุ ยี่สิบสอง ปี
และนายสุธิศรีภูลอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดตรัง

ชุดและหมวกที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ
อกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เสพกัญชา
อาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

ระเบิดตะปูที่ประดิษฐ์เองหนึ่งลูก
และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุทั้งสองคนสารภาพว่า

เนื่องจากไม่พอใจที่ถูกบีบแตร่ไล่

ก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพวิชิต
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน